มาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์สวย
งามจริงๆสวยงามจริงๆแหม เจริญเติบโต

ทั้งสามท่านครับ โอ้โหนี่ นอนนอนนอน อุ้ย หนอนมา หนอนเยอะ

ถูกต้องนี่ช่วงนี้เนี่ยฝนตกเยอะนะครับดินก็มีความชุ่มชื้น
พืชพันธุ์ต่างก็ปลูกขึ้นได้ง่าย
แต่ว่าบางจุดเขาก็โอ้โหมันแรงจริงปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย
หลังจากนี้ดูตรวจสอบสภาพอากาศหน่อย
กรุงเทพมหานครเองฝนตกหลายวัน
คนก็ส่งมาหาผมประสบปัญหามาก
อยากที่จะส่งเรื่องแทงกระทรวงไปถึงรถปลดทุกข์เลย
ฝนตกเยอะแบบนี้อากาศเช้ามันไม่เหมาะสำหรับการตื่นเช้าจริง
อากาศดีเกินไปทำให้ความขี้เกียจเพิ่มสูงขึ้น

แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องที่มาเตือนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ก่อนอันนี้ตกหลายวันต่อกันนะครับวันนี้ฝนจะเริ่มลดละในบริเวณตอนกลาง
แต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเตรียมรับมือ
ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับตอนนี้สถานการณ์พายุก็อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ
ยุด้วยความว่าเคลื่อนตัวเร็วเป็นพายุที่มีกำลังแรง

แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหว
ขนาด หกจุดแปด นะครับลึก สิบ เมตรเอ้ยสิบ กิโลเมตรเองนะครับที่ฮอกไกโด
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวใครจะไปเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ระวังด้วย
นะครับ หกจุดแปด นี่ถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันก็
ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานก็ระวังกันหน่อยนะครับ
สังเกตว่าถ้าเกิดมีพายุใหญ่เกิดขึ้น

อย่างครั้งที่แล้วก็มีพายุลูกใหญ่เข้าที่ ไต้หวัน
มีแผ่นไหวที่อินโดนีเซียตามมา
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องในบ้านเราเหมือนกันนะครับ

เมื่อวานนี้ค่อยมีการลดหลั่นลงมานะครับ
เลื่อนลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ตอนนี้มีการเขยิบลงมาแล้วก็มาอยู่ในแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนแล้วนะครับ
แบบนี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้กลุ่มฝนต่างนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการกระจายตัวในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้ฝนเหล่านี้ขึ้นไปรวมตัวกับแนวร่องฝน
แล้วก็ไปตกหลักในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นตกในบริเวณฝั่งตะวันตก
ซึ่งเป็นจุดที่จะต้องระวังเพิ่มเติมขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

คุณผู้ชมดูสีส้มนี่กลุ่มความชื้นนะครับ
ที่เข้ามาในเมืองไทยของเราก็ถือว่าเป็นปัจจัย
ทำให้เกิดฝนตกในช่วงสามสี่วันที่ผ่านมา
จะสังเกตว่ากินพื้นที่ในบริเวณตอนกลางค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนสีฟ้านี่คืออากาศเย็นนะครับ

จะรู้สึกว่าอากาศเย็นสบายตอนกลางวันแดดจะแรงฟ้าจะโปร่งนะครับ
ก็จะพบว่าถ้าหากเราดูภาพต่อไปเนี่ยนะครับจะพบว่าสีแดงเนี่ยน้อยลงน้อยลงนะครับ
ซึ่งก็หมายความว่ากลุ่มความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางประเทศไทย

ซึ่งหลังจากนี้ครับมีสองปัจจัยด้วยกันที่มาดึงเอากลุ่มความชื้นไป
เป็นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมแถวฟิลิปปินส์นะครับ
สังเกตว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
อีกหนึ่งหย่อมจะก่อตัวแถวตรงนี้นะครับก็คือบริเวณอ่าวตังเกีย
จุดนี้ครับจะเป็นจุดที่รวบรวมกลุ่มฝนต่อไป
ส่วนนี้เป็นแนวร่องฝนนะครับจะพบว่าหลังจากนี้จะค่อยมีการขยับต่ำลงมา
ก็จะมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
แล้วก็ไปรวมกันตรงบริเวณอ่าวตังเกียจตรงนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพดีนะครับจะพบว่ามีการค่อยเลื่อนต่ำลงมา
เป็นแนวเลื่อนต่ำลงมาแบบนี้นะครับเพราะว่าอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาดันลงมานะครับจะเห็นเป็นขอบแบบนี้เลย
ตรงนี้เป็นแนวพระอากาศนะครับก็จะพบว่าฝนตรงกลางเนี่ยหายไปนะครับ
ซึ่งจะเป็นแบบนี้วันสองวันนะครับก่อนที่ฝนตรงกลางประเทศ
จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เป็นต้นไปนะครับก็เตรียมตัวรับมือสำหรับฝนที่จะเข้ามาตกอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นวันสองวันนี้อาจจะมีช่วงเวลาใครจะซักผ้าใครจะล้างรถ
ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้นะครับ ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สภาพอากาศจาก ดับเบิลยู เอ็ม App นะครับ
จะพบว่าช่วงเช้ายังคงโล่งนะครับยังไม่มีฝนตกมากนักนะครับ
ถ้าหากเราดูต่อไปก็จะพบว่าช่วงเที่ยงครับจะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมนะครับ
เป็นภาพต่อไปนะครับก็จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ภาคอีสานตอนบนนะครับภาคตะวันออกก็จะมีตกอยู่บ้างนะครับ
ไปดูในช่วงบ่ายโมงครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปนี่นะครับ
เป็นแนวฝนลงมาที่พาดผ่านตั้งแต่ภาคเหนือนะครับ
ไล่ลงมาไปภาคกลางแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ซึ่งต้องระวังกันนะครับในช่วงประมาณบ่ายสามโมงต่อเนื่องไป
ถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับก็เป็นช่วงที่โอกาสการเกิดฝนก็จะค่อนข้างเยอะที่สุดของวันนะครับ
ซึ่งนี่เองแหละครับเป็นสิ่งที่ จุดบางจุดที่มีฝนตกสะสมต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้ทะเลภาคตะวันออกอย่างนี้นะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันที่มีฝนตกต่อเนื่องเนี่ย
ก็คงจะต้องเตรียมรับมือเพราะว่าฝนที่ตกมาสะสมแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติได้
ใกล้วันหยุดแล้วด้วยนะครับจะเดินทางท่องเที่ยวก็ตรวจสอบสภาพอากาศหน่อยถึงแม้ว่า
วันสองวันนี้ฝนจะอาจจะตกน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ
เดี๋ยวฝนตกน้อยแบบนี้ไม่มีน้ำฝนมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น

มีนวัตกรรมนะฮะ